คืออะไร รถเมย์เพิ่งแต่งงานครบหนึ่งปี เอาจริงๆถ้าสมมติเราเห็นในไอจีของนางนะ ใช่ครับ
จะบอกว่าเฮ้ยครบปีแล้วทำไมมันเร็วจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ก็มีเรื่องมากวนใจสำหรับรถเมย์คนึงนิดเนี่ยหลังจากถูกข่าวลงว่า
นะฮะโดยรถเมย์เขานำภาพจากการลงข่าวของเพจข่าวหนึ่ง
ซึ่งลงข่าวว่าต้องปรับตัวชีวิตคู่นะแล้วก็นี่นะครับ
เปิดชีวิตคู่ล่าสุดรถเมย์คนึงนิดเนี่ยเจอปัญหาอยู่บ้านเดียวกันแต่แยกกันอยู่ว่ะ อืม
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ว่ามีปัญหาแล้วก็ไม่ได้แยกกันอยู่
แล้วก็วงเล็บนะเขียนสั้นแต่ความหมายเพี้ยนไม่เขียนดีกว่าค่ะ
อย่าทำให้คนอื่นเข้าใจผิดด้วยวิธีการเขียนข่าวแบบนี้เลยนะคะ
มันไร้จิตสำนึกเกินไปนะถึง
ขนาดมีคนส่งมาถามว่าไม่จริงใช่ไหมพี่เพิ่งจะครบรอบหนึ่งปีใช่
แฮชแท็กยังอยู่ด้วยกันดีแฮชแท็กสำนักข่าวอื่นอื่นไม่เห็น
มีใครเขียนแบบนี้เลยแฮชแท็กสัมภาษณ์งานเดียวกับคนอื่น
หรือเปล่านะคะนี่ มาค่ะมาแล้ว
เลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องรถเมย์ เอาด้วยตรงนี้ นี่ เดี๋ยวข อใส่ พี่มดพี่ชา สวัสดีจ้าลูก
นี่นานๆทีหนูออกมาเสียสักทีนึงนี่ ปกตินางจะ ปกตินี่ทำอะไรอยู่นี่
แต่งชุดไทยด้วย หนูมาถ่ายรายการอยู่ราชบุรีพี่แล้วก็ใส่ชุดไทยด้วย อ๋อ ใส่ชุดไทยวัน
คือจริงต้องบอกว่าวันนั้นหนูไปทำงานใช่ไหมแล้วก็หนูมีสัมภาษณ์อะค่ะ
แล้วก็มีนักข่าวมาหลายสำนักแล้วก็สัมภาษณ์กันไปวันนั้นเราก็ไม่ได้คิดว่าจะมีปัญหาอะไรออกมา
ทีนี้เนี่ย พอมีคนเขียนข่าวมาหลังจากวันนั้นถัดมาหนึ่งวันหนูไปวันที่สามสิบ
วันที่หนึ่งก็สำนักอื่นๆก็ลงข่าวไปพอวันที่สอง มีอยู่หนึ่งสำนักค่ะ
ที่ลงข่าวแล้วดันไปพาดหัวข่าวลักษณะว่าแบบ รถเมย์กับพี่บอลมีปัญหากัน อ่า
แล้วก็แยกกันอยู่ซึ่งจริงเราไม่ได้แยกกันอยู่ไง
คือเวลารถเมย์อธิบายในการให้สัมภาษณ์ไปถ้าคนเข้าไปอ่านในเนื้อหาก็จะเข้าใจว่า
รถเมย์ไม่ได้พูดคำว่าแยกกันอยู่เลยแม้แต่คำเดียวแค่หมายถึงว่าการใช้ชีวิตหมายถึงว่ารถเมย์เนี่ย
ชอบแบบว่าเสียงเงียบพี่บอลเนี่ยชอบดูหนัง
ดังนั้นเนี่ยเวลากลับบ้านไปบางทีเราก็จะชอบแบบให้เสียงเงียบหน่อยก็เลยเอาเป็นว่าอย่างนี้
งั้นพี่บอลเนี่ยถ้าจะดูโทรทัศน์เขาจะอยู่อีกห้องหนึ่งที่อยู่ชั้นบน อื
รถเมย์ก็จะอยู่ในโซนของรถเมย์แค่นั้นเอง
แต่เขาเอาไปตีประเด็นลักษณะประมาณว่าแบบเราสองคนแบบมีปัญหากันแล้วแยกทางกันแบบแยกห้องกันแยกกันอยู่
อยู่บ้านเดียวกันแต่แยกกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย เอ้า เอ้า อยู่ดี ซึ่งมันไม่ใช่ไง
พี่นึกออกป่ะว่าแบบคำที่เราให้สัมภาษณ์ไปมันไม่มีประโยคไหนเลยที่เราบอกว่าเรามีปัญหา เพราะสิ่งที่รถเมย์พูดคือหมายความว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตต่างกันบางอย่าง แต่มันไม่ได้บอกว่ามันคือปัญหาในชีวิตเราไม่ใช่ เพราะรถเมย์ก็ มีความสุขดี ยังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ย แค่หมายถึงว่าบางช่วงเวลาที่แบบ คอืมอืม นะ วามชอบแต่ละ

เป็นว่าคุณเป็นต้นข่าวพอหลังจากต้นข่าวเสร็จปุ๊บ
คนอื่นอื่นที่เอาข้อมูล

ก็เขียนแบบแยกกันอยู่แบบพาดหัวข่าวมาเป็นแบบนี้เลยซึ่งแบบ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคือมันจะดูแบบตลกมากที่ก่อนหน้านี้เราแบบ
แล้วแล้วที่ที่ลงอันดับแรกไอ้หัวแรกเลยเนี่ยคือจากเพจหรือว่าอะไร
บอกมาเลย บอกบอกมาเลยบอกมาเลย สำนัก บอกไปเลยเหรอคะ
แต่ทีนี้เนี่ยในตัวเว็บไซต์ของตัวเขาเองเขาก็มีเว็บไซต์สองอัน
ก็มีน้องคนหนึ่งใครสักคนหนึ่งโทรมาหาน้องบัวผู้จัดการของรถเมย์
แล้วก็บอกว่าอยากจะขอโทษอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โทรมาแล้วก็พูดคำว่า
ข้อความทั้งหมดที่เขาเขียนไปเนี่ยด้วยความที่มันเขียนได้สั้น
เขาก็เลยต้องเขียนแบบนี้ รถเม ย์ก็เลยงง นึกว่า อ๋อ อ๋อ
ขณะที่สำนักอื่นเขียนมาก่อนหน้านี้ทั้งหมด เขาก็เขียนสั้นเหมือนกัน
แต่ไม่มีใครเขียนไปในประเด็นทางนี้เลยแม้แต่คนเดียว อืม
ช่วยติติงทางฝั่งคนที่เขียนด้วยอย่างแอดมิน

คำว่าปัญหาออกแต่เขียนคำว่าไลฟ์สไตล์ต่างกันอยู่บ้านเดียวกันแต่ก็แยกกันอยู่ยังมีคำเดิมอยู่ ก็เลยแปลกอยู่ดีว่าถึงแก้แล้ว อืม

ไม่แล้ววันนี้พี่บอลพี่บอลอยู่ด้วยไหมครับน้องน้องเมย์

หรืออะไรก็ตามแต่ผมเชื่อว่าบางคนเขาไม่รู้
จะไม่รู้ นายไม่รู้หรอกแต่ว่าตัวลูกน้องเองอะ
บางครั้งเนี่ยพอไปเขียนไปเนี่ยแล้วไม่ได้มีการกลั่นกรองที่ดีเนี่ย
ครับ อืม มันทำให้เสียไปหมดทั้งองค์กร
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ให้พูดเนี่ยเพื่อนายจะได้รู้ ฮะ
เราจะได้มีการไปกำชับห้ามปรามว่า อย่าทำแบบนี้อีก ครับโอเค
แต่ล่าสุดก็ออกมาขอโทษน้องเรียบร้อยแล้ว ข่าวใส่ไข่ ครับ สด